เอาล่ะอีกที่หนึ่งที่จะพาไปนะครับที่อำเภอละงูนจังหวัดสตูน

เป็นงานบุหงาตือเลาะหรือว่าดอกไม้ไข่
ประเพณีที่สร้างเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของชาวมุสลิมครับ
ที่ถูกจัดอย่างสวยงามมีชื่อเรียกตามภาษาพื้นถิ่นของชาวมุสลิมว่า
บูหงาตือเลาะซึ่งถูกนำมาจัดเรียงเอาไว้
เพื่อประกวดชิงรางวัลภายในงานประกวดเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม
ประกวดบุหงาตือเลาะหรือดอกไม้ไข่
จัดขึ้นบริเวณหน้าที่ทำการอำเภอละงูจังหวัดสตูนครับ

ก็ร่วมกันประดิษฐ์บุหงาตือเลาะหรือว่าดอกไม้ไข่
เพื่อส่งเข้าประกวดร่วม สามสิบ ทีมเลยทีเดียว
ซึ่งขั้นตอนการทำก็เริ่มจากการลงมือนำไข่ไก่มาต้มให้สุกก่อน
จากนั้นก็นำไปห่อด้วยกระดาษสวยงาม
หรือจะใช้ผ้าหลากสีห่อไข่เอาไว้เพื่อเพิ่มความสวยงาม
ก่อนจะนำไปตกแต่งให้เป็นดอกไม้นั่นเอง
เพิ่มสีสันแวบกันหน่อย
อย่างบูหงาตือล็อกของบ้านท่ายางนะครับ
ก็นำไข่ไปทำเป็นลูกจาก
ก็ทำได้อย่างสวยงามแล้วก็เหมือนมากเลยทีเดียว
ส่วนที่บ้านหัวทางนำไปทำเป็นเรือมัศยิตเกาะยวน

ก็สร้างเอกลักษณ์ของแต่ละหมู่บ้านออกมาได้อย่างสวยงามเลยทีเดียว
ก็เป็นการแข่งขันชิงรางวัลกันด้วยนะครับ

มีชาวบ้านเข้าชมความสวยงามของบุหงาตือเลาะ
ดอกไม้ไข่กันเป็นจำนวนมากนะครับ
งานนี้เนี่ยนายอำเภอละงูก็ได้จัดกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนี้
และสืบสารวัฒนธรรมอันดีงามในพื้นที่อำเภอละงูให้คงอยู่ตลอด
จนเป็นการสืบสารวัฒนธรรมมุสลิมที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานอีกด้วยนะครับ
ก็เป็นความคิดสร้างสรรค์เป็นไอเดียที่แต่ละท้องที่เขาจะทำ
กันขึ้นมาเพื่อประกวดประชันนะคะเป็นแบบนี้เป็นประจำทุกปีเลย